ไปที่เชียงรายภาคเหนือนะยังอยู่กันที่ภาคเหนือเหมือนกันแต่ว่าแวะที่เชียงใหม่ด้วยแล้วกันนะคะ
เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่วัดต้นเปาจังหวัดเชียงใหม่ที่วัดแห่งนี้นะคะมีพระพุทธรูปที่ทำจากกระดาษสาองค์เดียวในโลก
ที่เราเห็นอยู่นี่คือเนี่ยค่ะวัดต้นเป่านะคะอยู่ที่อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
พระพุทธรูปที่ว่านี้ค่ะทำด้วยกระดาษสาสีขาวนะคะแล้วก็จะมีพระพักสวยงามหน้าตักกว้างประมาณสามสิบเก้านิ้วสูงห้าสิบเก้านิ้ว
ตั้งประดิษฐานอยู่หน้าองค์พระประธานหรือว่าที่เรียกกันว่าพระสา นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ประชาชนที่มีจิตใจศรัทธาเขาก็มากราบไหว้มาขอพรขอโชคขอลาบเสริมสิริมงคลกันไปนะคะ
ด้านนายประชันเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะเล่าให้ฟังบอกว่า
หมู่บ้านต้นเป่าแห่งนี้เป็นหมู่บ้านอุตสาหกรรมทำกระดาษสาแล้วก็ผลิตกระดาษสา
ชาวบ้านเกือบทุกหลังคาเรือนก็เลยมีอาชีพทำกระดาษสาค่ะเป็นอาชีพที่ทำสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะคะ ครับ
และด้วยเหตุนี้เองก็เลยอยากจะได้พระพุทธรูปที่ทำมาจากกระดาษสามาประดิษฐานเอาไว้สักการะบูชาเป็นในวัดในชุมชนด้วย
จากนั้นก็ได้ให้นายช่างคนหนึ่งที่มีความชำนาญในเรื่องการปั้นพระพุทธรูปช่วยออกแบบให้และก็ช่วยกันทำ
ใช้เวลาปั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะจึงปั้นพระพุทธรูปที่ทำด้วยกระดาษสาแบบนี้สำเร็จออกมา
ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีน้ำหนักเบาด้วยนะคะน้ำหนักประมาณยี่สิบกิโลกรัมนะคะแต่ว่าหน้าตักเนี่ยกว้างสามสิบเก้านิ้วสูงห้าสิบเก้านิ้วคุณ
น้ำหนักน้อยมาก ยี่สิบ กิโลกรัมเท่านั้น หลังจากทำพิธีนะคะก็นำมาประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปพระประธานไว้ในโบสถ์วัดต้นเปาแห่งนี้เพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์กระดาษสาบ้านต้นเปาขณะนี้ก็นำมาประดิษฐานไว้ได้ประมาณหกปีมาแล้วนะคะ
และสำหรับพระสาองค์นี้อาจจะเป็นพระองค์เดียวในโลกด้วยนะคะที่ทำมาจากกระดาษสาจึงขอให้ผู้คนที่ทราบข่าวเนี่ยเขาเข้ามากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกันเยอะเลยเขาบอกว่าเรื่องขอโชคขอลาภเนี่ยก็มากันไม่ขาดสายเหมือนกันนะคุณ
แล้วก็ได้มาเห็นเนี่ยค่ะพระพุทธรูปที่ทำจากกระดาษสาจริงๆนะคะทั้งองค์เลยแบบนี้นะคะเป็นความมหัศจรรย์เหมือนกันนะไม่น่าเชื่อว่าจะนำไอเดียดีๆจากการที่เป็นชุมชนที่ประดิษฐ์กระดาษสาผลิตกระดาษสา มาต่อยอดนะคะเป็นพระพุทธรูปเป็นพระประธานที่อยู่ในค่ะ โบสถ์ให้คนได้กราบไหว้ศรัทธาได้เลื่อมใสกันแบบนี้